อันนี้เพิ่งรู้ซึ้งถึงความเป็นแม่
สำหรับคุณนุ๊กสุธิดาบอกเลยเลยว่ารู้ซึ้งมานานแล้ว
เพราะว่าลูกชายสามคนแล้วนะคะ
นี่บอกเลยว่าชีวิตความเป็นแม่ของเธอรู้กันอยู่
ไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบนะคะลูกชายสามคนค่ะ
เห็นว่าเธอเนี่ยหาเงินเลี้ยงกันตัวเป็นเกลียวหัวเป็นน็อตเลยทีเดียว
ยิ่งสองคนแรกน้องปีโป้แล้วก็น้องปาแปงนะ
เป็นลูกชายที่เกิดจากอดีตสามีค่ะ
จะมีการส่งเสียเลี้ยงดูตามกฎหมายนะ
แต่หลายปีที่ผ่านมาคุณนุ๊กบอกว่าไม่เห็นเป็นอย่างที่คุยกันไว้เลย
นุ๊กเพิ่งโพสต์ระบายความในใจใต้ภาพของน้องปาแปงลูกชายคนกลางนี้แหละค่ะ
หลังจากที่น้องปะแปงได้รับประกาศนียบัตรจากโรงเรียนเนาะ
ก็มีข้อความชื่นชมแล้วก็ภาคภูมิใจในตัวลูกชายนะฮะ
ช่วงท้ายเนี่ยพี่นุ๊กบอกเอาไว้ว่าแม่เปรียบเสมือนควายเหล็ก
เพราะที่ผ่านมาเนี่ยเธอหาเงินดูแลลูกชายเพียงคนเดียวเท่านั้นค่ะ

มีอารมณ์เหนื่อยแบบ
มีอารมณ์น้อยใจบ้างแต่ว่าไม่ได้น้อยใจแบบ
ไม่ได้น้อยใจระหว่างเรากับเขานะคะ

ทุกอย่างทุกความเหนื่อยมันจะหายไปทันทีที่เวลาเราอยู่กับสามหนุ่ม
แบบเวลาที่เขาทำอะไรให้เราเห็น
อย่างเช่นแบบพอได้รางวัลอย่างนี้

เราทำพวกนี้ไปเพื่อใครอะไรอย่างนี้